ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมิถุนความรักคนโสดถูกใจใคร
ขอให้ใกล้ชิดให้มากรับรองจะได้เนื้อคู่สมหวัง
คนมีแฟนแต่ยังไม่แต่งงานให้ใช้ปิยาวาจาต่อกันจะดี
คนมีครอบครัวคู่จะหงุดหงิดง่ายเอาใจไว้หน่อยก็ดี
สุขภาพขับขี่ยานพาหนะระวังวูบหลับในเพราะพักผ่อนไม่พอ
มีอาการของโรคที่แขนสองข้างจนเกิดอุบัติเหตุระวังโรคไขข้อปอด
วัณโรคมาคุกคามสุขภาพ การเงินผลประโยชน์ทางการเงินเริ่มดีขึ้น
การงานดีมีโอกาสเก็บเงินสะสมเป็นทุนสำรอง
ไม่ควรให้ใครกู้ยืมเงินเด็ดขาดเพราะจะเป็นหนี้ศูนย์
ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลระยะยาว การงานกำลังอยู่ในระยะโดดเด่น
เหนื่อยหน่อยเพราะมีงานกิจกรรมให้ทำต่อเนื่อง
ผู้ใหญ่วางใจให้ตั้งใจทำงานให้ดีสร้างผลงานให้ปรากฏ
จะนำความสำเร็จมาให้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์